ที่นครนายกกันบ้างไปทานอะไรที่มันง่าย
ราคาไม่แพงแถมอร่อยกับลูกชิ้นทอดร้านนี้ครับ
มะขามในตำนานเด็ดจริงไหม วันนี้เรามาลองกันแล้วค่ะทุกคน
เริ่มเปิดประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ลูกชิ้นทุกไม้ราคา สิบ บาทนะคะ
นี่จ้า น้ำจิ้มพริกขั่วเนยผัดมะขาม โอ้พริก

มากมายหลากหลายคุณไปเลือกเอาแหละว่าคุณชอบแบบไหนแล้ว
แม่ค้าเขาก็จะรับออเดอร์มาแล้วก็ทอด ฟัง
ดูง่ายนะ แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่อะไร ก็เหมือนลูกชิ้นทอดทั่วๆไป

เด็ดจริง โอ้โห น้ำจิ้มที่แสนจะเจ้มจ้น
น้ำจิ้ม พริก คั่ว เนย พอดมะขามระหว่าง ที่รอท่อ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ นะคะ เราลองช
เขาบอกว่าไอ้คำว่าผัดมะขามเนี่ยมันคือวิธีการทำอาหารอย่างหนึ่ง
เขาไม่ได้ทำน้ำจิ้มแค่คนผสมผสม
แต่เขาทำ ซอส มะขามของเขา โดยผ่านกรรมวิธีที่ เรียกว่า พอต มะขาม เนี่ยแหละ จุกกันไป เลย จาก นั้นเขาก็จะ ท็อปปิ้งด้วย ผักชีฝรั่งนะ คะ

ดิฉันไม่เข้าใจนะเอาจริง

หาความรู้เพิ่มเติมกันเอาเองนะแต่เรื่องของเรื่องไปลองทานแล้วเขาบอกว่าถูกอกถูกใจ
ร้านนี้เขายืนยันว่าไม่ใส่ผงชูรสลงไปเลยนะ
ทุกอย่างมันคือรสธรรมชาติจริง
แล้วเวลาเขาเสิร์ฟมาส่งต่อให้ลูกค้าผมชอบตรงนี้
เขาโรยผักชีฝรั่งลงไปด้วย
หอมเลย มันหอมแล้วทานไปพร้อมกับลูกชิ้นทอด ทอดใหม่

ซอสเด็ด น้ำจิ้มอร่อยต้องเลียนิ้ว
บอกเลยนี่แหละครับความอร่อยที่แท้ทรู

ไปหาร้านนี้สิน่าจะหาไม่ยากหรอกครับ
น้ำจิ้มนี่ดูแซ่บปากเจอกันแล้วนะ